ช้างครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับบนท้องถนนเป็นเหตุการณ์ที่ สงสารมากเลยนะ
สำหรับรายเดอร์คนนี้คุณผู้ชมคุณขวัญเขาวิ่งรถมอเตอร์ไซค์
และอีกฝั่งหนึ่งของถนนมีกระบะขับมาด้วยความเร็ว
และจู่ๆเนี่ยเหมือนจะแซงฝั่งนู้นขึ้นมาแล้วเสียหลักเหินข้ามเกาะกลาง
ชนรถอีกคันแล้วเหวี่ยงมาฟาดร่างของรายเดอร์กระเด็นไปถูกอัดกับรถอีกคันหนึ่ง

อาการโคม่านะครับและนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดเรื่องครับ
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น รถกระบะสีบรอนเงินเนี่ยขับมาจากเลนอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเหมือนจะแซงรถขึ้นมาและเสียหลัก แล้วเหินข้ามเกาะกลางมาอีกฝั่งหนึ่ง อืม
ซึ่งมีรถยนต์สีแดงเนี่ยกำลังขับมา เขาก็มาปกติอะค่ะอีกฝั่งนึงอะ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์แล้วก็มีรถอีกคันจอดอยู่ริมถนน
จังหวะนั้นนะครับพอชนปั๊บเนี่ยรถเก๋งสีแดงก็ท้ายเหวี่ยง
ฟาดมาโดนกับมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์กระเด็นไปติดกับรถตรงนี้ที่จอดอยู่ริมทาง
คุณถูกแรงบีบอัดเข้ามาประกบกันแบบนี้ฮะ คุณคิงมันเหมือนก๊อปปี้เป็นแซนวิชอะ
นี่แหละครับจุดเกิดเหตุคือถนนเชื่อมสัมพันธ์เขตหนองจอกกรุงเทพ
แปดโมงครึ่งช่วงเช้าเมื่อวานนะฮะสอบถามไปที่คนโพสต์คลิป
เล่าให้ฟังคร่าวๆบอกว่าเปิดร้านขายของอยู่แถวนั้นนั่นแหละไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรก
พอไปถึงก็มีกู้ภัยกับตำรวจมาถึงแล้วรู้แค่ว่าเกิดอุบัติเหตุ
มีทั้งหมดเนี่ยหกคันนะฮะที่เสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ถ้าดูด้วยตาเนี่ยมีทั้งแท็กซี่มีทั้งรถยนต์สีแดง

และรถที่ถูกเฉียวชนจากอีกฝั่งหนึ่งมาก่อนหน้านั้นด้วย

เดี๋ยวรอการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้ง

โอ้เห็นใจจริงๆขอให้หายเร็วๆนะคะ